ข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เหลือเพียงแค่การชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้น
นั่นก็คือเรื่องของธีรสินแดงดาครับ
มุ้ยเองก็ไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

อันดับสิบสองของเจลีกก็ประกาศคว้าตัว
ธีรสินแดงดาอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

เพราะว่าก่อนหน้านี้ชินจิโอกาซากิ

ปัจจุบันอยู่กับทางเวสก้า

เคยใช้หมายเลขนี้แจ้งเกิดกับชิมิซึมาก่อนนะครับ
ก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่เลือกธีรสินมาร่วมงาน
ก็บอกว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถดี
ซึ่งเขาติดตามดูฟอร์มมาหลายครั้ง
ก็เป็นศูนย์หน้าที่ทีมนั้นต้องการเป็นอย่างมากในการทำสกอร์ด้วยครับ
ซึ่งธีรสินนั้นจะได้เล่นในหลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งที่

จัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการทั้งที่ประเทศญี่ปุ่น
และที่ประเทศไทยในเร็วนี้ครับ

ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ในบ้านเรานะครับ
เหมือนว่าเป็นการตัดริบบิ้นอย่างเป็นทางการนะครับ

วันนี้ครับล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้รับแจ้งเรื่องของการถอนตัวทีมชาติเมียนมาอย่างกระทันหันครับ
โดยเมียนมานั้นกำลังจะออกเดินทางจากย่างกุ้งแล้วไม่สามารถเดินทางได้
จากรัฐบาลสั่งระงับเพราะหวั่นในเรื่องของไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดครับ
ทำให้ต้องปรับรูปแบบการแข่งขันจากเดิมที่มี หก ทีมครับแบ่ง สอง สายสายละ สาม ทีมก็มาเป็นแบบพบกันหมดนะครับ
ห้า ทีมก็จะมีไทยเอ ไทยบี มาเลเซีย ทาจิกิสถาน แล้วก็อิหร่านในชุด ยู ยี่สิบ
วันนี้มีการแข่งขันสองคู่นะครับ คู่แรกทาจิกิสถานพบกับอิหร่านในชุด ยู ยี่สิบ
เวลาสี่โมงครึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่สองเนี่ยไทยเอจะพบกับมาเลเซียเวลาหนึ่งทุ่ม
เกมแรกครับปูบิสบอกว่าแม้มีระยะเวลาในการเตรียมทีมเพียงแค่หนึ่งเดือน

หมายก็คือการคว้าแชมป์แล้วก็เตรียมตัวไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย
เพื่อจะคว้าโคต้าไปฟุตซอลโลกให้ได้ครับ
ส่วนเกมแรกที่จะเจอกับมาเลเซียก็มองว่า

นั้นทำได้ดีในช่วงหลังแล้วก็มีพัฒนาการ

ซึ่งจะกำชับลูกทีมให้เล่นเต็มที่

กุญสือมาเลเซียก็ยอมรับว่ามีเวลาเตรียมทีม

แล้วก็บอกว่าจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ในการพบกับทีมไทยเอครับ